ถ้าใครยังนึกไม่ออกดูรายการเราเนี่ยได้นึกออกแน่นอนนะคะ
แล้วก็ได้รู้ด้วยว่าแต่ละที่เขามีที่ขอพรที่ไหน
เริ่มต้นพาคุณผู้ชมไปขอพรที่จังหวัดนครพนมกันเลยดีกว่านะคะ
ที่นี่เนี่ยนอกจากจะได้กราบสักการะขอพรพญาศรีสัตนคราชแล้ว
ยังได้เที่ยวชมวิวสวยกันอีกด้วยค่ะคุณผู้ชม
ไปดูแสงแรกที่ริมโขงไทยลาวเขตเทศบาลเมืองนครพนมจังหวัดนครพนมกันเลยค่ะ
สวยมากเลยนะคะบรรยากาศยามเช้าแบบนี้
ประชาชนนักท่องเที่ยวก็แห่แหนกันมา
รับความสดชื่นของเช้าวันใหม่ด้วยแสงพระอาทิตย์ในยามเช้านี่แหละค่ะ
ซึ่งจุดนี้นะคะถือว่าเป็นจุดสำคัญของจังหวัดเลย
เพราะจะมีของจังหวัดนครพนมเลย นึกว่าของจังหวัดเลย
เพราะว่าจุดนี้นะคะจะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์สองฝั่งโค้งสวยงามสุดลูกหูลูกตา
แล้วบรรยากาศช่วงนี้ดีดีคุณผู้ชมอุณหภูมิอยู่ที่ สิบหกถึงสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ
อากาศเย็นสบายมากเลยนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนแถบนั้นก็เลยใช้เวลาช่วงเช้านี่แหละ
มาเดินออกกำลังกายสูดอากาศบริสุทธิ์
แล้วก็ชมวิวสวยริมสองฝั่งแม่น้ำโขงกันนะคะ
และคุณผู้ชมพลาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ
หลังจากพระอาทิตย์ขึ้นไปแล้ว เราก็ใช้เวลาไปกราบสักการะขอพรพญาศรีสัตนคราชกันต่อ
นี่แหละค่ะตั้งโดดเด่นเป็นสง่าท่ามกลางทิวทัศน์ที่สวยงามริมแม่น้ำโขง
คุณดูสิสวยงามมากนะคะ
แล้วเขาก็เชื่อกันว่าถ้าได้สักการะขอพรแล้วจะได้สิริมงคลกลับบ้านไป
โอ้นี่คนไปกันเยอะนะเนี่ย ใช่เพราะว่าชาวนครพนมเองเขาก็เชื่อกันว่าพญาศรีสัตนคราชนั้นเป็นกษัตริย์แห่งพญานาคฝั่งลาว
เป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของนครพนมด้วย
ยิ่งตอนนี้นะหลายคนให้ความสนใจถ้าไปแวะนครพนมนี่จะต้องไปที่บริเวณนี้แหละ
ไปสักการะขอพรแล้วก็จัดเครื่องบูชาไปแบบนี้บางคนก็ใส่ชุดไปเต็มยศอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวก
บางคนอาจจะแบบแค่แวะเวียนไปก็ไปกราบไหว้ขอพรได้ว่ากันว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดนะจ๊ะ
สายขอโชคขอลาบนะจ๊ะ เป็นแลนด์มาร์คด้วยนะ แล้วนอกจากไปขอโชคขอลาภแล้วเนี่ยได้ไปชมแบบความสวยงาม
ริมแม่น้ำที่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกด้วย โอ้สวยจริงๆครับ แบบนี้